มาต่อกันที่เรื่องของความเชื่อมาแล้วชิมลางกันสักนิดนึง
แต่ว่ายืนยันว่าไม่ได้บอกตัวเลขแต่อย่างใดนะคะ

กศธชมาอย่างนี้คุณดาวไปเข้าพบ
ดิฉันปิดโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วค่ะไม่มีใครโทรหาดิฉันแน่นอนนะคะ

กุมารพอสนี่เป็นลักษณะของศพที่ไร้ญาตินะคะ
แต่ว่าเขาบอกว่าวิญญาณของน้องคนนี้เด็กชายคนนี้
ไปเข้าฝันชาวบ้านซึ่งอยู่บริเวณนั้น
จนนำไปสู่การขุดพบ
แล้วตอนที่ขุดพบไปเจอกระป๋องแป้งด้วย
ไปเจอผ้าสีขาวซึ่งเป็นผ้าลักษณะห่อศพ
ของศพเด็กทารกคนนี้ฝังอยู่ในจุดนี้
คือตอนที่ผู้หญิงคนหนึ่งฝันเนี่ย
ฝันว่ากุมารมาบอกมาบอกว่าอยากจะขึ้นมาอยู่กับหลวงพ่อ
ให้มาขุดไปหน่อยเพราะตอนนี้นอนอยู่ใต้ดินอึดอัด
ทีนี้แหละครับทางวัดก็เลยจะจัดเตรียมโลงแก้ว
เพื่อนำร่างของกุมารพอร์ตมาใส่โรงแก้ว
ให้คนได้มากราบไหว้บูชากันนะครับ

เขาก็ไปขอโชคขอลาบแล้วมีคนถูกด้วยอะคุณ

จากกรณีนี้นะคะที่กุมารพอส
คือเขาขึ้นมาแล้วเขาก็มีการตั้งชื่อให้นะ

เข้าฝันหญิงคนหนึ่งอายุประมาณห้าสิบปี
อย่างที่คุณสืบสกุลบอกไปไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว
อึดอัดก็เลยขุดมาแล้วก็รอสั่งโลงแก้วอยู่นะคะ
ตอนนี้หลวงพ่อที่ วิญญาณระบุว่าอยากไปอยู่ด้วย
ก็คือหลวงพ่อวัดท่าหลวงพลตำบลท่าชุมพล
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีค่ะ
หญิงคนนี้ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับเจ้าอาวาส
หลังจากนั้นก็ไปขุดเจอศพนี้ขึ้นมานะคะ
พระครูสถิตธรรมวัฒน์เจ้าอาวาสวัดแห่งนี้สั่งลงแก้วไว้แล้วค่ะ
บาทคาดว่าน่าจะมาส่งสัปดาห์หน้านะคะ
หลังจากข่าวนี้แพร่ออกไปชาวบ้านในพื้นที่ต่างพื้นที่
ทยอยเดินทางมามาดูเรื่องแปลกเรื่องนี้มาดูเรื่องความเชื่อเรื่องนี้
และก็มาขอเลขขอโชคขอลาบ
เมื่อวานนี้นะคะทำให้บรรยากาศที่วัดแห่งนี้
ก็คือวัดท่าหลวงพลคึกคักค่ะ

ขนมนมเนยของเล่นเด็ก
มามอบให้กับศพของกุมารพอสเนี่ยนะคะ
นักเสี่ยงโชคขาจรขาประจำ
เขาบอกไม่ขาดสายเลยเมื่อวานมากันเต็มทั้งวันเลยนะคะ
และเมื่อนักเสี่ยงโชคมา
คนที่รองรับการเสี่ยงโชคก็คือพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่
ปักหลักเหมือนกันค่ะมาขายเยอะแยะเลยนะคะในวัดเมื่อวานนี้
ทีมข่าวลงพื้นที่เหมือนกันไม่ได้ไปขอโชคขอลาบนะเขาไปทำข่าวนะคะ
ไปพบกับนางสาววิลัยรัฐขุนกลัยวงชาวบ้าน
ที่น้องพอสเนี่ยไปเข้าฝันแล้วถูกหวยไปแปดแสนบาทงวดที่ผ่านมา
เธอเล่าแบบนี้ค่ะเคยไปไหว้ขอโชคน้องพอสตั้งแต่ยังไม่ได้ถูกขุดขึ้นมานะ
หลังจากนั้นน้องพอสมาเข้าฝันเรื่อยค่ะมาบอกเลขบ้าง
แล้วก็บอกว่าถ้าถูกหวยแล้วเนี่ย จ้างแตรวงมาเล่นให้ดูหน่อยสิ
น้องบอกแบบนี้นะคะซึ่งล่าสุดเองค่ะ
วิญญาณของกุมารมาเข้าฝันอยู่บ่อย
บางทีบอกอยากดื่มนมบางทีบอกอยากกินขนม
ส่วนเลขอะไรที่ถูกนักข่าวก็ถามย้อนกลับไป
พี่งวดที่แล้วพี่ได้อะไรมา ครับ
เขาไม่บอกนะเขาไม่บอกเขาบอกว่าบอกไม่ได้ค่ะ

เอาชิมลางกันก่อนนะคะเบรกนี้นะคะ
น้องเขาเข้าฝันนะคะบอกว่าถ้ากลับไปถูก
ก็ให้มีแบบแก่ลำวงอะไรอย่างนี้แล้วก็มีของมาเลี้ยง
ใช่เขาขอมาในความฝันนะคะ
ขอกลับไปก็ ตกกลางคืนก็มีเสียงผู้ชายอะค่ะ
มามากระซิบข้างหูว่าจะถูกหวยเป็นเงินแบบแปดแสนพูดสามครั้ง
เราก็เลยตกใจตื่นรู้สึกขนลุกอะค่ะ
คิดว่ามันตรงกับเลขในใจเราด้วย

งวดใหญ่ไหมพี่ ก็เกือบล้านนะ
คุยกับชาวบ้านอีกหนึ่งท่านนะคะที่มาขอโชคขอลาบเหมือนกันค่ะ
คุณประภัยเหลืองขมิ้นมาจากสมุทรสาครนะคะ
เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เห็นคนพูดถึงเรื่องกุมารพอส
ก็เลยอยากจะมากราบไหว้ขอโชค
จากนั้นค่ะบอกว่ากุมารพอสไปเข้าฝันเลยนะ

เชื่อว่างวดต่อไปไม่พลาดแน่นอน

ก็เป็นที่ฮือฮามาหลายงวดแล้วนะครับ

กุมารน้องพอสทำไมถึงดังขึ้นมาได้

คือน้องพอร์ชเสียชีวิตขณะอยู่ในท้องแม่ได้เจ็ดเดือน

ได้นำร่างของน้องพอสมาฝังไว้ที่ใต้ต้นโพ
ที่วัดแห่งนี้นะครับซึ่งจริงน้องพอสเนี่ย
มีคุณแม่ก็คือคุณแม่พรพิมลทวีวงอายุ สิบเก้า ปี
ตอนที่ไปขุดร่างของกุมารน้องพอสขึ้นมาจากใต้ต้นโพ
และเอามาไว้ภายในมุ้งเตรียมใส่โรงแก้ว
หลายคนก็ไปจับจ้องอยู่ที่รถพลิกอัพยี่ห้ออิซูซุทะเบียน
ปใบไม้สบศเก้าสามแปดสาม ราชบุรี
ที่นำร่างของน้องพอสมาไว้ที่วัดตรงจุดนี้นะครับ
ซึ่งน้องพอสมีชื่อจริงก็คือเด็กชายวีรพลศรีเจริญ
หลังจากเสียชีวิตภายในท้องของคุณแม่
ทางคุณแม่แล้วก็ญาติก็นำไปฝังไว้ใต้ต้นโพ
ก็เลยเป็นที่มาของกุมารน้องพอสนั่นเองนะครับ
ไปชิมลางกันที่จังหวัดราชบุรีแล้วนะคะ
ต่อไปนี้เนี่ยใครมีกระดาษมีปากกาอยู่ในมือเนี่ยก็จดกันเลย

มีมาให้ฝากแทบจะทุกภาคของประเทศไทยเลยนะคะ
เริ่มต้นกันไปดูบรรยากาศภายในวัดเชษวนาราม
หรือว่าวัดน้ำดิบอยู่ในตำบลหนองปริง

เมื่อช่วงเย็นวานนี้คึกคักไปด้วยชาวบ้านเนี่ยค่ะ
ที่พากันไปไหว้ขอพรขอโชคลาภจากกุมารทองเหมือนกัน

เห็นไหมชัดเจนมากคุณผู้ชมจดกันเอาเองนะนะคะ

แล้วก็เมนูหนูนาผัดเผ็ดจึงจะสำเร็จผล
ชาวบ้านบางคนนะนำน้ำแดงแล้วก็ของเล่นเด็ก
รวมทั้งขนมต่างประทัดเนี่ยไปจุดแก้บนกันด้วย

เมื่อสักครู่ไปส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์
ชาวบ้านบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะได้เลขเด็ด

งวดนี้นะคะตัวเลขที่เห็นในอ่างน้ำมนต์

มีหลายตัวเลขเลยนะคะ ชัดเจนกันไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ไปดูที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมกันบ้าง
ที่นี่นะโอ้โหคนไปเยอะเลยนะครับ
นักเสี่ยงโชคก็ไปไหว้ขอโชคขอลาบกันจำนวนมากครับ
โดยเฉพาะที่สาราพระราหูแปดทิศ
ซึ่งมีผู้คนหลั่งไหลเข้าไปไหว้ขอพร
พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาด้วยนะครับ
อกจากนี้ยังมีนักเสี่ยงโชคไปรุมล้อมเข้าแถวเลยนะคุณ
รอคิวเสี่ยงเซียมซีแล้วก็ล้วงไข่ในหายทองคำ
เพื่อนำเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคนะฮะพี่ได้
เลขอะไรบ้างนะฮะที่ไข่เนี่ยนะครับ
ชาวบ้านจากจังหวัดนครราชศรีมา
บอกว่าเพิ่งจะได้มาไหว้ขอโชคขอลาบที่วัดแห่งนี้เป็นครั้งแรก
โดยได้เลขเด็ดจากการล้วงไข่ในหายทองคำแต่ขอเก็บไว้ลุ้นคนเดียวนะจ๊ะ
เพราะกลัวเลขมันจะเคลื่อนเลขมันจะไหลนะฮะส่วนชาวบ้านคนอื่นที่มาล้วงไข่
ก็บอกว่าได้มาหลายตัวเลขอยากรู้ไหมเลขอะไรบ้าง ศูนย์ถึงเก้า ตีความกันเอาเอง
นี่เขาต่อคิวล้วงไข่ในหายทองคำเลยนะครับ

ค่ะส่วนจุดนี้ถ้าไม่ไปเนี่ยจะผิดมากเลย

เกาะคำชโนธนะคะอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ

นักเสี่ยงโชคกับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศ
ไปกราบไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมาคึกคักค่ะ
รวมไปถึงหลังจากกราบไหว้ขอพรแล้วก็ต้องเขยิบไปด้านหลังนิดนึง
ด้านหลังคำชโนธเนี่ยจะเป็นต้นมะเดือยักษ์
งวดที่แล้วน้ำท่วมเข้าไปขัดขัดถูไม่ได้
งวดนี้พอเข้าไปได้บ้างเนี่ยน้ำลงแล้วนะคะแบบนี้นะคะ
ทำเป็นไม้รอบแบบนี้เข้าไปก็ไปขัดขัดถูหาเลขเด็ดนะ
บางคนก็บอกว่าเห็นอ้าว เจ็ดเก้าบางคนก็ เห็นอะไรเห็นอ้าวอะไร
เห็นอกอี เห็นไม่เหมือนกันเนี่ยนะคะ
หลังจากที่ไปที่ต้นมะเดือแล้วออกมาข้างนอกหน่อย
ก่อนข้ามสะพานตรงนี้เป็นลานบวงสวง

เมื่อวานนี้คนเต็มไปหมดเลยนะคะ

รวมถึงมีผู้มาทำพิธีเปิดทรัพย์รับโชค

ผู้โชคดีรายหนึ่งคุยกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าครั้งนี้เอาไม้เท้ามาถวายแม่ย่า

แก้บนทำไมค่ะก็งวดที่ผ่านมาโชคดีไง

ถูกเยอะนะ หลังจากแก้บนเสร็จแล้วจะไปส่องต่อเลย ครับ
ต่อเนื่องเลยคอนตินิวส่องดูขันน้ำมนต์
หาเลขเด็ดจากน้ำตาเทียน
แล้วเขาก็เปิดเผยแอบกระซิบมานะ
และอีกหนึ่งเลขก็เป็นเลขตรงกลางระหว่างศูนย์ถึงเก้าเนี่ยนะ ครับ
จึงคิดว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่เลขนี้เลขที่ชอบแหละค่ะ

ไปดูบรรยากาศภาคเหนือกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
ที่วัดบ่อน้ำทิพย์ตำบลหนองพึ่งอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่

ทยอยไปไหว้ขอเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียน
ชาวบ้านก็เห็นเลขกันโอ้โหหลากหลายอะค่ะเยอะทีเดียวนะคะที่นำมาบอกกัน
ส่วนที่บริเวณแผงขายลอตเตอรี่นะคะด้านหน้าวัดบ่อน้ำทิพย์แม่ค้า
บอกว่าเลขเด็ดเนี่ยขายดีจนเกลี้ยงแผงที่ผ่านมา
ชาวบ้านถูกเลขท้ายสองตัวสามตัวหลายงวด
ส่วนมากจะมาแก้บนกันด้วยชุดไทยพร้อมเครื่องประดับ
รวมทั้งผลไม้ต่างๆด้วยค่ะ
ไปดูพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยกันหน่อย
โอ้โหคนนี้หลายคนก็อยากจะติดตามนี่ไปยืนอยู่แถวไหน

เป็นคลิปที่ถ่ายคู่กับหลักกิโลยักษ์ข้างทาง

ระหว่างเดินทางไปแสงคอนเสิร์ตที่จังหวัดนครราชศรีมา
โดยหลักกิโลยักษ์นี้บอกระยะทางไปปากช่องอีก ยี่สิบสอง กิโลเมตร
อายุทยาอีก๑๕๐กิโลเมตร
และไปกรุงเทพอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบสองกิโลเมตร
ก็ว่ากันไปว่าจะเอาเลขไหนดี

แต่เข้าหรือไม่เข้าก็โปรดพิจารณากันนะครับ
ผมชอบ สาม ตัวเด่นได้แก่ตุ๊ด
ไปดูโพสต์ของพี่มนต์สิทธิ์เขาเอาเองนะครับคุณผู้ชมครับ

งวดนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับ
อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่กลับด้วยนะ
แต่ละใบขอบคุณมากนะครับ

เพิ่งจะเดินทางไปทำบุญที่จังหวัดยะโสธร

แล้วก็เดินทางไปไหว้ครูบาศรีวิชัย

ก็ทำเอาแฟนจดจ้องกับตัวเลข
ของพ่อหมอมนต์สิทธิ์กันเป็นจำนวนมาก
นี่หลายคนรอเลขจากคุณมนต์สิทธิ์

อันนี้ผมเรียกพี่เขาเองนะพ่อหมอ

ปิดท้ายที่ปฐุมธานีนะคะที่หน้าบ้านเลขที่

บ้านเล็กที่หลังนี้นะคะโครงการคลองหลวงเมืองใหม่
ซอยสามทับแปดอำเภอคลองหลวง
คือช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาหน่วยกู้ชีพเทศบาลเมืองท่าโขลงค่ะ
รีบเข้าไปช่วยเหลือเจ้าหมาน้อยนะคะ
ตัวนี้เป็นเพศผู้หัวมันเข้าไปติดอยู่ในรั้วเหล็ก
ซึ่งเจ้าหมาเขาก็ดิ้นไปดิ้นมาจนกระทั่งรู้ว่ามันพังลงมาค่ะ
กู้ชีพต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างตัดรั้วเหล็กออกมาบางส่วน

รอปภบอกว่าเจ้าหมาน้อยตัวนี้อยู่อาศัยในบ้านหลังนี้แหละ
แต่ตอนเกิดเหตุเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่
ยามพี่ยามเนี่ยพี่รอปภก็เลยต้องแจ้งประสานกู้ชีพ

มาดูเฮียมาหากันบ้างดีกว่า
ฮะเฮียเนี่ยมาเฮียมาแบบนี้ครับ

ก็ทำท่าเนอะ เอาแค่นี้พอ
แต่เฮียเนี่ยไม่ได้มาธรรมดาครับมาปีนรถคันนี้ฮะ

อีกรูปขวาสุดขวาสุด
คนโพสต์เขาเขียนว่าเฮียมาหาแต่เช้าเลยฮะ
เฮียที่ว่านี้ก็คือตัวเงินตัวทองไซส์ยักษ์
เจ้าของรถก็บอกว่าเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะ
ปีนขึ้นมาเกาะรถยนต์แบบนี้

ป้ายทะเบียนรถหมายเลขวแหวนขอไข่สามแปดสี่ศูนย์กรุงเทพมหานครครับ
ซึ่งพอชาวเน็ตได้เห็นภาพนี้ต่างก็มั่นใจเลยนะครับว่า
เฮียที่เดินมาหาแบบนี้มาให้โชคให้ลาบกับเจ้าของแน่นอน
ยุเลยนะให้นำหมายเลขทะเบียนไปเสี่ยงโชค
ซึ่งเจ้าของโพสต์บอกว่าทะเบียนรถคันนี้
เคยถูกรางวัลมาแล้วหลายงวดนะครับพี่
จะให้ผมเสี่ยงโชคงวดนี้อีกหรือเปล่าพี่
นั่นแน่นั่นแน่
ยังไม่พอไปดูสัตว์แปลกอีกตัวหนึ่งดีไหม

ชาวบ้านก็เชื่อว่าน้องเนี่ยสีแดงมาให้โชคค่ะ

ตกถังสีมาเหรอฮะหรือว่าทำไมสีเขาแปลกดี
ดูมีเลเวลของสีด้วยนะจากหางไล่มาหัว

ที่ไปโผล่โชว์ตัวอยู่ที่ร้านอาหารพื้นบ้าน
ชื่อว่าร้านแสนสุกริมชายหาดบ้านทองกรูดบนเกาะสมุย
นางนงครานธนสิริรักษ์เจ้าของร้าน
เล่าว่าจิ้งจกตัวนี้เกาะอยู่ที่ผนังร้าน
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเห็นไปครั้งแรกนั้นรู้สึกแปลก
เอ๊ะทำไมจิ้งจกตัวนี้ไม่เหมือนจิ้งจกทั่วๆไป
สีแดงทั้งตัวตั้งแต่หัวถึงปลายหาง
แม้แต่เล็บคุณเชื่อไหมยังเป็นสีแดงสดเลยอะ
ตาเขาก็ไม่เหมือนใครนะเป็นดวงตาสีน้ำตาล
ชาวบ้านที่รู้ข่าวต่างก็มายืนดูด้วยความสนใจและก็เชื่อ
ว่าน่าจะเป็นจิ้งจกนำโชค นะครับ
ก็ชาวบ้านเขาเชื่อแบบนี้
ผมก็พูดตามความเชื่อของชาวบ้านนะ
บอกจิ้งจกเนี่ยเจ็ดนะฮะหนึ่งเนี่ย

เขาก็บอกกันแบบนี้แหละว่าเลขของจิ้งจกที่ให้มาเนี่ย
เจ็ด อะไรอย่างนี้หนึ่งก็มาตัวเดียว
ดิฉันว่าไม่ใช่คุณมนต์สิทธิ์แล้วล่ะที่เป็นพ่อหมอ
ไม่ใช่อันนี้ผมอาจทำชาวบ้านจริงผู้สื่อข่าวของเราสัมภาษณ์ชาวบ้านมาเนี่ย
เจ็ด นะฮะประมาณนี้ หลายคนก็ตีเป็นเลขเด็ดอย่างที่ที่พี่ปุ๊กบอกไป
คุณบุ๊คบอกไปเนี่ยนะคะก็เป็นตัวเลขจากจิ้งจกเป็นเลขเจ็ดเนี่ยแล้วก็เป็น
หนึ่ง อ่านี่แหละค่ะ
ตาอีกสองนะจมูกสองปากหนึ่งหางหนึ่ง